ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะมีคนขับรถบัสค่ะ
นอนหมดสติอยู่ที่ลานจอดรถของสวนเสือศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าคนขับรถคนนี้มีโรคประจำตัวคือโรคหอบหืด
หลังจากนั้นนะคะเกิดอาการกำเริบขึ้นมาหายใจไม่ออก
พยายามตามหายาพ่นที่พกติดตัวมาไปเจอแต่มันหมดพอดีนะคะ
ก็เลยไม่สามารถพ่นได้จนนอนหมดสติอยู่แบบนี้
นี่คือช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาพยายามเข้ามาช่วยเหลือด้วยการปั๊มหัวใจนะคะ
ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าอาการยังห้าสิบห้าสิบอยู่เลย
คือคนเป็นหอบหืดเนี่ยยาเนี่ยสำคัญเลยนะ
ใช่ค่ะเก็บไว้ติดตัวแล้วก็ต้องรู้ตลอดเวลาว่าเก็บไว้ที่ไหน
หมดอายุหรือเปล่าแล้วหมดแล้วหรือเปล่า
ต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลารวมถึงโรคอื่นด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาพยายามค่ะในการกู้ชีพนะคะก็คือการปั๊มหัวใจในก่อเกียรติศรีสวัสดิ์ฉิม
อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นคนขับรถบัส
หลังจากที่โรคหอบหืดกำเริบหมดสติไป

กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว

รถบัสคันนี้เป็นรถรับส่งนักท่องเที่ยว
ระหว่างที่นำรถบัสมาจอดที่ลานจอดรถ
นักท่องเที่ยวก็เดินลงไปเที่ยวสวนเสือเนี่ยนะคะ
ก่อนที่เขาจะเปิดประตูรถบัส
ลักษณะคล้ายคนจะเป็นลม
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าน่าจะเป็นลม
จากนั้นนายก่อเกียรติล้มฟุบลงไปกับพื้นข้างรถ
พลเมืองดีรีบเข้าไปช่วยเหลือ
พร้อมกับแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือต่อไป
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลได้สำเร็จนะคะ
เบื้องต้นทราบว่านายก่อเกียรติมีโรคประจำตัว

และพบว่ายาพ่นที่พกติดตัวไว้ตามปกติเลย

อาจจะทำให้อาการกำเริบก็คือพ่นไม่ได้เนี่ยนะคะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยนะคะ
ตอนแรกเห็นเหมือนกันว่าพยายามที่จะเดินมาขอความช่วยเหลือ
แต่ตอนนั้นมาไม่ไหวจริงๆช็อกหมดสติลงไปกลางลานจอดรถแบบนี้เลยนะคะ

สำหรับอาการของผู้ป่วยรายนี้ก็คือนายก่อเกียรติ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่เลยนะคะ
ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาลอย่างใกล้ชิด
ไม่ใช่เฉพาะโรคหอบหืดเท่านั้นนะคะ
โรคอื่นที่จะต้องพกยาเป็นประจำในกรณีที่อาการสามารถกำเริบได้
อย่าลืมนะคะพกติดตัวบอกญาติไว้ด้วย
เก็บไว้ตรงไหนในกรณีที่กำเริบขึ้นจริงแล้วบอกคนอื่นไม่ได้